ดูเรื่องนี้ที่สมุทรประการคุณผู้ชมจริงเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเองนะคะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติกันในยุคโควิดเนี่ยค่ะ
คือเขาจะไปซ่อมโทรศัพท์ครับ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยบอกให้เขาใส่แมสนะคะ
แล้วก็ถอดรองเท้าแล้วถึงจะเข้ามาในร้าน
ปรากฏว่าไม่พอใจค่ะบอกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
จากนั้นออกไปกลับมาอีกทีค่ะ
เอาลูกหินเนี่ยยิงหนังสติ๊กใส่เลย
นี่ค่ะมาแล้วคุณผู้ชม อ๋อนี่นะ
เนี่ยตอนที่กลับมาเนี่ยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านนะคะ
แล้วก็นี่เล็งแล้ว ยิงสติ๊กหินเอาเอาหนังสติ๊กยิงหินเข้าใส่
ครับเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แต่ว่าหินอันนี้มันมันยิงเข้าไปในร้าน
ตอนนี้กลายเป็นหลักฐานนะคะที่เจ้าของร้านเขาเก็บเอาไว้แล้วไปแจ้งความค่ะ
นี่คือร้านขายโทรศัพท์เอิร์ทโมบายนะคะ
อยู่ที่ตำบลบางเสาทงที่สมุทรปราการกระจกแตกไปบานนึงค่ะ
เพราะว่าถูกหินนี่แหละนะคะ

โชคดีที่ยังไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ

เพราะร้านเขาก็ต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะคะ

พอย้ำให้ทำเขามีท่าทีเหมือนไม่พอใจ
แล้วตั้งคำถามกลับมาบอกมีอะไรอีกไหม
แล้วก็ด่าทอโต้เถียงกันนะคะ
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน
จนกระทั่งทุ่มสี่สิบสามกลับมาค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
เอาหนังสติ๊กยิงหินเข้ามาในร้านจนได้รับความเสียหายนะคะ
ตอนนี้ทั้งคลิปแล้วก็หินเนี่ยอยู่กับตำรวจนะคะ
สพบางสาวทงกำลังอยู่ระหว่างการตามตัว
เพื่อที่จะมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ